คุณผู้ชมครับใครขับรถไปต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสาน
ระวังให้ดีนะขับอยู่
อาจจะมีวัวควายวิ่งตัดหน้าเมื่อไหร่ก็ได้

เหตุการณ์ต่อไปนี้ถนนใหญ่มากเลยฮะที่บุรีรามถนนสี่เลนนะ
ใครจะคิดว่าเจ้าควายตัวหนึ่งวิ่งตัดมาชนเข้าอย่างจัง
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกครั้งคือมักจะตามหาเจ้าของควายไม่ได้
เหตุการณ์นี้เหมือนกันสุดท้ายต้องซ่อมรถเองนะฮะ

ดูสิฮะเจ้าควายก็แน่นอนนะครับ โดนชนอย่างนั้นนี่แน่นิ่งก็ตายนะฮะ ฮะ
คือคนขับรถก็คงไม่ทันได้คิดหรอกว่าจะมีเจ้าควายวิ่งตัดหน้าแบบนี้
ตัวเองก็อยู่เลนขวาทำความเร็วมากำลังแซงรถบัตรมาพอดีครับ
แล้วก็ชนเข้าอย่างจังแน่นอนมองไม่เห็นครับรถบัสบังพอดีนี่ฮะพอโผล่หัวมาชนเข้าไปแล้วนะครับ
ส่วนเจ้าควายนอนตายอยู่ริมถนนเลนขวาเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสองสี่ครับ
โชคชัยเดชอุดมนะที่บ้านศรีศุกร์ตำบลกะ ตำบลตะโกตะพินะฮะอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนมกราคมนะฮะ
โดยเจ้าของรถคันนี้เนี่ยเป็นข้าราชการเป็นผู้ชายนะฮะนะฮะแล้วก็ขับรถไปไปทำธุระนะฮะ
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนเอาไว้ให้กับคนใช้รถนั้นต้องระวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะ คุณที่เอาสัตว์ไปเลี้ยงต่างๆตามทุ่งนาชาวบ้านเนี่ยฮะเอาควายเอาวัวไปปล่อย
กินยงกินยากต้องระวังด้วยนะฮะดูให้ให้ดีด้วยเพราะว่าไม่รู้มันจะวิ่งมาตัดหน้ารถเมื่อไหร่
สุดท้ายรถพังครับนะเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้รถไม่ได้คว่ำคนขับไม่ได้เจ็บหรือเสียชีวิต
ถุงลมมันทำงานพอดีแล้วก็เขาคาดเข็มขัดนิรภัย
แต่ตามหาเจ้าของควายไม่เจอนี่สุดท้ายเจ้าของรถต้องออกเงินซ่อมรถตัวเองครับโอ้โ
แสนกว่าบาทนะฮะก็อย่าฝากไปยังชาวบ้านว่าดูแลสัตว์ของคุณให้ดี
สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะฮะจะวัวจะควายเนี่ยเพราะว่านอกจากทำให้คนอื่นเดือดร้อน
สุดท้ายสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงเอาไว้ทำมาหากินมันก็ตายไงนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับคนขับรถด้วย
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ตามหาเจ้าของไม่เจอนะครับ
นักข่าวของเราลงไปถามนะฮะไปถามชาวบ้านในพื้นที่ชื่อว่านางสาครับ
เขาเลี้ยงควายให้ความเห็นกับเรื่องนี้เขาบอกว่า
ถ้าเป็นวัวควายของเขาวิ่งข้ามไปถูกรถชนเขาเองก็คงไม่กล้าแสดงว่าเขาเป็นเจ้าของหรอกเอา
เพราะว่า ถ้าเกิดบอกไปเจ้าของเขาก็ไม่มีเงินรับผิดชอบหรอกนะฮะก็เนี่ยฮะไม่
จริงแล้วควายที่เขาเลี้ยงส่วนใหญ่ก็จะปล่อยไม่ไม่มีการห้ามเอาไว้ไม่มีการล่ามเอาไว้ตามตามทุ่งนาอะไรหรอกนะฮะ
ส่วนคนที่ขับขี่อันนี้ชาวบ้านฝากบอกนะก็ต้องระวังเองด้วยเหมือนกัน
เพราะบางทีชาวบ้านเลี้ยงวัวควายริมถนนอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดก็ได้
คนที่เลี้ยงก็ต้องเอาไปให้อยู่ไกลถนนหน่อยนะคนขับเองก็อาจจะมองซ้ายมองขวาหน่อย
แต่เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะฮะตัดหน้าพอดีก็เบรกไม่ทันแบบนี้นะครับ